แม่ ก็ยุ่งอยู่ในหนองกองอยู่คนเดียวเลยตอนนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะ อย่างแมวมองคนดังนะคะ พี่อุ๊บวิริยะก็ก็ออกมาถอนตัวไม่ขอร่วมงานลุงพลค่ะ หรือว่าจะ
เป็นลูกทุ่งสาวจินตลาภูลาภคนที่ชวนลุงพลมาร้องเพลงเต่างอยอะเมื่อวานโทรไปถามแล้วนะคะน้องจินบอกว่าน้องจินไม่ได้เจอลุงเลย
ซีโฟค่ะคนนี้คุณผู้ชม

ปิ๋มก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ร่วมงานลุงพลเป็นเวลา สี่ถึงห้า เดือนนะคะได้เจอกัน
แค่สามครั้งเท่านั้นค่ะซึ่งในสัญญานะคะระบุชัดเลยนะคะว่า
จะจ่ายเงินค่าจ้างทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยที่เห็นให้ดู
คุณผู้ชมแบ่งเป็นสามงวดอย่างนี้นะคะครั้งแรกเนี่ยจ่าย
วันแรกที่ลำแห่ขันหมากไปสู่ขอตอนนั้นจำได้ไหมภาพข่าว
ค่ะแสนห้าถัดมาคุณผู้ชมจ่ายวันถ่ายแบบที่เป็นโอป้าอีก
ห้าหมื่นนะคะแล้วก็นัดกันว่าจะจ่ายวันที่ไปรำพญา
เตางอยอีกแสนห้าเป็นงวดสุดท้าย ไอ้แห่ไปสู่ขอนี่คือสู่ขอให้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ตอนนั้นโอ้โหแบบเป็นข่าวใหญ่โตเลยคุณผู้ชม แต่ปรากฏว่าวัน
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะโทรไปหาลุงพลนัดกันแล้วนะลุงพลไม่มานะคะแล้ว
ก็กลายเป็นว่ามีคนมาปล่อยข่าวว่าทางฝั่งพี่ปิ๋มเนี่ยเบี้ยว
เงิน เธอจากวันนั้นน่ะพี่ปิ๋มบอกว่าฉันเงิบเลยคือยอดขายหล่นฮวบขายไม่ออกเลยค่ะ ซึ่ง

อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญเหมือนกัน
มีหลักฐานด้วยค่ะว่าลุงพลไปรับงานพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มอีกยี่ห้อหนึ่ง

แล้วเขาบอกว่าทางลุงพลก็ไปรับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นชาเหมือนกัน

ใช่เรื่องนี้นะคะต้องเตรียมปรึกษาทนายฟ้องแน่นอน
ปิดท้ายกับเรื่องนี้คำขอรหารหนักหน่วงมากเลยค่ะ
บอกว่าพี่ปิ๋มที่มาติดต่อลุงพลเนี่ยนี่ทำให้เป็นข้อเลยนะคะข้อสาม
ค่ะคอมเมนต์ใส่ร้ายว่าพี่ปิ๋มซีโฟอยากได้ลุงพลเป็นสามีจนตัวสั่น

ปิ๋มบอกว่าใครมาคอมเมนต์เนี่ยพี่แคปไว้หมดแล้ว
ที่ไม่ได้โชว์เนี่ยเพราะว่าเตรียมเป็นหลักฐานแล้ว
ฟ้องแน่นอนถ้าไม่ใครไม่มาขอโทษนะคะเตรียมรับหมายสารเป็นมิตรสอนอแน่นอนค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคุณผู้ชม
ค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยมีมีเสียง ใช่มีเสียงสัมภาษณ์พี่ปิ๋มค่ะ
ครบหมดแล้วแล้วเราก็มีคลิปทุกอย่างยืนยันแล้วก็มีในสัญญาว่าเราจะจ่ายวันไหนวันที่เท่าไหร่หมดเลยวันที่วันสุดท้ายที่เจอกันที่เต่างอยเป็นเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เราจะต้องให้เขา ทีนี้เรานัดหมายกันที่หน้าบ้าน เขาก็ไม่มาไม่ได้ไม่ได้เฉพาะร้องไห้คือช็อกชักแล้วก็เกร็งมีข้อความหลายข้อความที่เราเซฟไว้บอกว่า
มันอยากได้ลุงไงมันจะเอาลุงไงมันอย่างนั้นอย่างนี้มันจะแย่งอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยว่า เอ๊ะท่านที่เขียนเหล่านี้น่าจะไม่ได้ดูรุ่นดูดูไทม์ไลน์ว่าเรามีครอบครัวมีลูกมีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่หากท่านที่ปิ๋มแคปไว้เรียบร้อยแล้วไม่มาขอโทษหรือไม่แสดงตัวหรือไม่ใดๆอันนี้ก็ต้องขออนุญาตต้องดำเนินคดี
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะพี่ปิ๋มค่ะก็เล่าให้ฟังด้วยนะป้าแตนป้าแตนก็เมียลุงพลนั่นแหละค่ะโทรมาขอโทษเจ้าของชาแล้ว
แล้วก็ขอกลับไปทำงานให้ตามสัญญานะ
จนถึงเดือนมีนาคมปีนี้แหละ กันได้เหรอ
นะคะอย่างไรก็ตามพี่ปิ๋มบอกว่า

ต้องรอดูว่าลุงพลนั้นจะปรับปรุงตัวเองจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ย้ำนะว่านี่ไม่ใช่การซ้ำเติม
แค่อยากเรียกร้องความเป็นธรรมจากสังคมค่ะ
เพราะเธอเองก็โดนคอมเมนต์โดนว่าอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะพี่แจ๊คนะ
แล้วก็ยอดการขายก็ตกควบลงไป

มีช็อกมีร้องไห้นี่คือใคร พี่ปิ๋ม พี่ปิ๋มไง
เพราะว่าคือเสียใจก็คือพูดตรง
ที่เกิดขึ้นเนาะให้ใจกันไปแล้วด้วย
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นทอดเทา
เรื่องต้นตะเคียนที่บ้านลุงพลที่เอามากราบไหว้ว่ามันใช่ตะเคียนจริงหรือเปล่า
แล้วปรากฏเนี่ยมีช็อตนี้ลุงพลค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
กำลังยื้อแย่งไมโครโฟนจากพี่สื่อมวลชนท่านหนึ่งของช่องหนึ่งนะคุณผู้ชมนะช่องก็ขึ้นอยู่ชัดเจนแล้วกันนะฮะ
ดูสั้นเนี่ยเดี๋ยวมีทุบหลังเออแล้วก็แบบเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่
ทำร้ายร่างกายผมผมมาทำหน้าที่
หลังจากที่ไปมีปัญหากับทางนักข่าวของอมริน
ลุงพลเดินต่อมาที่นักข่าวของช่องไทยรัฐเราด้วย
ใช่นะคะก็รอดูเรื่องราวว่าจะเป็นยังไงนะคะ
โหคลิปนี้ต้องแบบแชร์เยอะแน่นอนนะ